สวัสดีค่ะ วันเสาร์นี้นะคะจะมีโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษที่จังหวัดระยองนะคะ
โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็นำนักเตะที่จะลงแข่งขันในรายการนี้นะคะ
ไปตรวจโควิด สิบเก้า ก่อนที่จะลงแข่งขันค่ะ
นายพิพัฒน์รัชกิจประการนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะก็นำกลุ่มศิลปินดาราเข้ารับการตรวจโควิด สิบเก้า
ตามกฎของสบคนะคะเพื่อที่จะเตรียมลงแข่งขันฟุตบอลรายการพิเศษที่จังหวัดระยอง
โดยนายพิพัฒน์ก็บอกนะคะว่าถือเป็นการสาธิตการแข่งขันฟุตบอลแบบเปิด
เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับจังหวัดระยองค่ะว่าปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า
หลังจากมีกระแสข่าวพบผู้ติดเชื้อเป็นระลอกที่สองนะคะซึ่งการแข่งขันนี้นะคะ
ก็จะเปิดให้แฟนแฟนฟุตบอลเข้าชมได้หนึ่งในสี่ของความจุของสนาม
ก็คือประมาณ สองพันห้าร้อย คน แล้วก็หวังว่าจะสามารถดึงความเชื่อมั่นของคนไทยกลับมาได้
หากทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้ซึ่งในอนาคตค่ะ
ก็อาจจะเสนอให้ฟุตบอลไทยลีกที่กำลังจะเปิดฤดูกาลนะคะ
อนุญาตให้แฟนบอลเข้าชมเกมการแข่งขันได้เช่นเดียวกัน โดยฟุตบอลรายการ
แข่งขันกันในวันเสาร์ที่หนึ่งสิงหาคมนี้นะคะที่สนามกีฬากลางจังหวัด
ระยองค่ะคู่แรกจะแข่งขันตอนสี่โมงครึ่ง